เพราะเมื่อกี้เหตุการณ์ที่สายสื่อสารทำมือขาดแล้วใช่ไหม
มาดูสายสื่อสารพาดสะพานลอย
คนที่ถ่ายภาพเอามาโพสต์เขาบอกว่านี่คือหนทางสู่นรก โอ้
คุณผู้ชมดู เนี่ยเดินมากลางคืนแบบนี้ อุ้ยตาย
เห็นสายอะไรแบบนี้มันพาดต่ำอยู่ตรงบันไดเนี่ยคุณจะกล้าลงบันไดไหม
ก็กลัวอยู่อะค่ะ ครับคือเขาบอกว่าหนทางสู่นรก
ถ้าไม่สะดุดตายก็ถูกไฟดูดตายมีสองอย่างเนี่ยคุณนะ ใช่
นี่ครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพสายสื่อสารเนี่ยโอ้โหหลายเส้นเลย
พวงใหญ่พาดขวางกลางสะพานลอยตรงบันไดนี้เลยเป็นจุดที่ขวางการก้าวเท้าพอดิบพอดีเลย
เป็นสะพานลอยบริเวณวงเวียนใหญ่ซึ่งผู้โพสต์เนี่ย
บอกว่าโอ้โหมันอันตรายมากโดยเฉพาะเดินตอนดึกเนี่ย
น่ากลัวจะตายไปเขาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าเราต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้จริงเหรอคะหนทางสู่นรก
งกงกงกนี่กอไก่หลายตัว
เตือนภัยนะคะสะพานลอยหน้าร้านเฝอวงเวียนใหญ่

มีสายขึงสูงขวางทางลง

แจ้งไปทางไหนได้บ้างน่ากลัวมาก
เขาเดินไฟกันแบบนี้ได้ยังไง
คนโพสต์ก็บอกว่าเป็นสายอะไรกันแน่นะครับสายไฟหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้มีคนเข้าไปให้ข้อมูลในคอมเมนต์นะครับ
ก็บอกว่านี่เป็นสายสื่อสารไม่ใช่สายไฟค่ะ
สามารถร้องเรียนสายสื่อสารผ้าต่ำเป็นอันตราย

ถูกเซ็นผ่านได้ยังไงทำไมถึงเวลาหน่วยหนึ่งทำสะพานลอย
อีกหน่วยทำไมไม่มาเก็บสาย หรือเขาโคกันไหม
คือจะถามว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง
เท่าที่ดูทรงแล้วเนี่ยคือสะพานลอยน่าจะมาก่อน

ใช้เส้นทางนี้ในการเดินข้ามนะฮะ

สะพานลอยดังกล่าวอยู่บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง

นี่ครับพบสายสื่อสารดังกล่าว
พาดบริเวณบันไดทางขึ้นลง

เขาบอกว่าซึ่งถ้าเราใช้สะพานลอยนี้แล้วต้องการจะลง
ต้องก้าวเท้ายาวหน่อยลงไปสองขั้น

ยกขาก่อนแล้วก็ก้าวลงไปสองขั้น
ต้องข้ามสายเหล่านี้นะครับ
เพราะถือว่ามันขึงอยู่ระดับแบบข้อเท้าเลยคุณ

นู่น หน้าขมัมตกบันได

อ้าวมองยากมองยิ่งไม่ค่อยเห็นเลย

แล้วก็ทางผู้โพสต์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอีกนะครับ
บอกว่าไอ้สายตรงนี้มันอยู่มานานแบบนี้มา
โอ้ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะ

ลองซูมดูสะพานในแมพ

สายสื่อสารเห็นอยู่ในภาพเลย

ก็เลยจะพาย้อนดูสายสื่อสารผ้าสะพานลอยกันหน่อย

ถามว่าโอ้มันอยู่ดีมีสุขไหมยังอยู่ดีมีสุขอยู่เลย
ปีหกศูนย์ปีหกสามล่าสุดปีหกสี่ครับ
นี่ฮะคุณเขาย้อนกันได้นะเดี๋ยวนี้นะ
เห็นชัดเลยว่าสายสื่อสารมันอยู่ยงคงกระพันมาถึงปีหกสี่คุณ

ก็ห้าสี่หกสี่ก็สิบปีแล้วอะ
ปีมันยังอยู่ได้แบบนี้เลยนะ สรุปอะไรมันเกิดก่อนกัน
นี่อยู่มาแบบเป็นสิบปีนะ
ครับนี่ฮะคือจุดเดียวกันเลยนะที่ไปเช็คกันเนี่ย

คุณถ้าเกิดดิฉันใช้สะพานลอยนี้
ฉันต้องใช้สกิลการเล่นโดดหนังยางอีตุ่ม
ตาตุ่มแล้วก็ยกขาสูงก้าวสูง

แต่นี่เห็นมีรายงานมานะ
ว่าล่าสุดเนี่ยมีหน่วยงานเขาลงไปจัดการสายแล้วนะคะ

ปล่อยไว้สิบปีแล้วก็มาจัดการตอนนี้

เขาบอกว่าดีขึ้นลงไปจัดการแล้ว

บอกเรามาหน่อยรายงานกันมาหน่อยก็ได้นะคะ
เช้านี้ช่วงเที่ยงนี้เอาใครไปขึ้นสะพานลอยตรงนั้น

ส่วนข้อมูลที่มีคนเข้าไปคอม
บอกว่าแจ้งเรื่องของสายสื่อสารพาดต่ำอันตรายได้ที่เบอร์หนึ่งสองศูนย์
ที่กศธชเขาเปิดให้แจ้งข้อมูล
กรณีพบเห็นสายสื่อสารพาดต่ำกว่าที่ระบุ
หรือสายขาดตกกีดขวางสามารถแจ้งไปได้นะฮะ
โดยท่านต้องแจ้งชื่อนามสกุลหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก
เบอร์โทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ
แล้วก็ท่านถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแบบนี้
ภาพแล้วก็พิกัดบริเวณที่พบปัญหา
หรือสามารถส่งข้อมูลพร้อมภาพได้เลยนะคุณนะ

กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในพื้นที่ด้วยนะครับ

พอแจ้งไปเนี่ยกศธชเขาก็มาจัดการ

พี่ระวังหน้าขมัมนะโอ้น่ากลัวนะคุณนะ
แอดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ใช่ไหมที่ฉันเจอบ่อยมากเลย ใช่ไหม

แล้วป่านนี้เบอร์นี้จะรับสักกี่สายกี่เรื่องแล้วเนี่ย